มีเรื่องมาเตือนภัยสาวนะคะ

บอกว่าเตรียมจะเอากางเกงในไปเป็นหลักฐาน

จิตคือไปดมไปขโมยกางเกงใน
ล่าสุดค่ะไปหาเธอถึงที่หอพักเลย

เขียนด้วยปากกาบอกว่า

หอมอะอยากจุดคนใส่จัง

ดูสิเนี่ยเนี่ยคือเนี่ย

คนเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ

ในนครหัวหินระบุข้อความบอกว่า

แล้วเจอแบบนี้ต้องทำยังไงดี

เธอเล่าบอกว่าเธอเช่าหอพักที่ชุมชนตะเกียบ

ตากชุดชั้นในไว้ที่หอพัก
ช่วงเช้าจะไปทำงาน

ใส่กางเกงในใส่เสื้อในใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย

เห็นข้อความนี้เธอก็อ่านนะ

อยากจุดคนใส่จัง

เธอไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จากเจ้าของหอพักเห็นด้วย
แล้วเตรียมเอาภาพจากกล้องวงจรปิด

ไปแจ้งความดำเนินคดี
เพื่อไล่ล่าโรคจิตรายนี้นะคะ

บอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย

เพราะอะไรเพราะว่าเธออยู่คนเดียว

นี่คือชีวิตจริงของลูกผู้หญิงที่ต้องเจอ
ที่หัวหินประจวบคิริขันค่ะ

มันจะไม่ได้มาแค่ลายเส้นปากกาไง